พูดถึงเมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกว่า

แล้วต้องบอกเป็นดาวเลยนะเมื่อวานนี้

เป็นมีมอยู่หลายชิ้นเลยล่ะนะคะ

สสชัยดาไทยเศษจากภูมิใจไทย
คุณผู้ชมดูลีลากันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ วันนี้ท่านถ้าท่านแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองบ้านเมืองนี้จะสงบ บ้านเมืองนี้จะสงบบ้านเมืองนี้จะเจริญ วันนี้ท่าน

ครับ ท่านเก็บเรื่องนี้ไว้ใน
กระเป๋าไม่ได้เหรอ ประเทศนี้ ถ้าแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้แล้วมันจะล่มจมผมไม่ว่าเลย ท่านเสนอนโยบาย สองสามร้อยข้อ

ที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมือง

ท่านไม่ต้องไปว่าด่าฝ่ายตรงข้าม

นะคะเนี่ยค่ะก็ปรากฏว่าคือในโลกออนไลน์นี่ก็เดือดไม่แพ้กันนะคะ
เอาลีลาของนายชาดาไทเศษจากอุทัยธานีภูมิใจไทยนี่แหละค่ะ
พูดถึงกันเป็นวงกว้างเลยวันนี้เราไปคุยกับคุณชาดา
บอกว่าเนี่ยมันบุคลิกผมผมเนี่ยปกติเป็นคนพูดเสียงดัง
แล้วตรงไปตรงมาแบบนี้แหละแต่ผมไม่ใช่คนปะทะดูเดือดอะไรนะ
แต่พูดถึงเรื่องสถาบันมันเจ็บจี๊ดมันเจ็บจี๊ดที่หัวใจ
แล้วทำให้ผมของขึ้นที่เห็นแสดงว่าของขึ้นอยู่ ครับ
แต่ว่ามันเป็นคำพูดจากใจทุกความรู้สึกไม่ได้แต่งเติมคำพูดให้ดูสวยหรูค่ะ

ครับโกรธว่าทำไมอะมันเป็นยังไงเนี่ยจะพออีกก้าวเดียวก็ถึงประเทศชาติบริหารประเทศชาติแล้วผมก็อยากให้เขาทำอยากให้คนรุ่นใหม่มาทำนะว่าเออลองดูสิ มันจะผ่า

แล้วผมอยู่ในเวทีการเมืองในสภาท่านไปดูประวัติเก่าๆนะ
ผมเคลียร์กับก้าวไกลผมเคลียร์กับเพื่อไทยแล้วก็ผมก็ช่วย

ยอมให้เขาบ้างนะ ผมออมชอมอยู่แล้วครับผมผมไม่ใช่คนปะทะดุเดือดนะครับ แต่ผมแต่เวลาพูดบุคลิกผมเป็นอย่างนั้นค่ะ
แล้วก็มีอีกประเด็นนึงนะคุณผู้ชมคะก็ที่บอกว่าต้องการเสนอทางออกให้พรรคก้าวไกลที่อภิปรายนะคะ
ถ้ายอมถอยไม่แก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ภูมิใจไทยก็จะโหวตให้อยู่แล้วเพราะเป็นมติของพรรค
แต่ว่าก้าวไกลกลับปิดประตูและไม่ยอมถอยเลยอ้าง สิบสี่ ล้านเสียงของประชาชน
จะแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่ง สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกตั้งมาคงไม่ใช่เพราะความรักอย่างเดียว
แต่เลือกเพราะโฆษณาชวนเชื่อหรือไม่ พรรคก้าวไกลมีสื่อโซเชียลในมือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็บอกว่าผมไม่ได้สนใจเรื่องทัวร์ลงหรอกเพราะเขาคอมเมนต์สนุกปากเพื่อความมันเท่านั้นเอง
ไปฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
อ่านปากนะ แล้วก็ดูแบบภาษากาย เกิดอะไรขึ้นนะคะวันนี้ได้คำตอบเพราะว่าทีมข่าวก็ไปคุยนะคะกับคุณชาดาเขาบอกว่าที่เดินไปตรงนั้นเนี่ยนะเพราะว่า คุณรังสิมันต์โรมพูดว่า มีคนพูด ว่านายพิธาไม่มีสิทธิ์ โหวตใน วันนี้อ่า ครับ ก็เช่น กันนะ ในเรื่องของ พิธีกรรม ต่างๆนะครับ อาจ จะหมดความ
แล้วผมก็สงสัยว่าใครเป็นคนพูดสสหรือสว
ผมก็เลยเดินไปถามแล้วก็ชี้มือไปบอก
จำไว้นะวันนี้คุณพิธามีสิทธิ์ลงมติโหวตนายก

ซึ่ง คุณชาดาบอกเอาจริงถ้าดูในคลิปเนี่ย
บรรยากาศมัน มันก็ดูผ่อนคลายไม่ได้ตึงเครียดอะไรประชาชน เราก็มองว่า
คุณพิธาก็ยิ้มนะตอนที่ผมไปเนี่ย เนี่ย ครับ

เพราะว่าถ้าไม่ได้รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
มันก็จะมีการตีความไปต่างนานาใช่ไหม

บุคลิกคุณชาดาก็เป็นอย่างนั้นเอง